คุณผู้ชมคะชาวจังหวัดสงขลาที่มีโอกาสรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในช่วงเสด็จพระราชดำเนินตรวจพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลา
รู้สึกปลื้มปิตินะคะที่พระองค์ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษดร
ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินนั้นเส้นทางค่อนข้างจะยากลำบาก
แต่ไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อการเสด็จของพระองค์ค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
นายรินทองแก้ววัย แปดสิบหก ปี

อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา
นั่งมองพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ภายใต้ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก
หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระองค์

รับเกียรติที่ที่หนึ่งที่ร้องได้

นายรินนำภาพถ่ายที่ใส่กรอบไว้เป็นอย่างดีออกมานั่งมอง
นึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินตรวจพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลา
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร
ตอนนั้นนายรินรอรับเสด็จอยู่ในสวนยางพารา
หวังจะได้เห็นพระพักษ์อันเปี่ยมด้วยบารมี
นายรินเล่าว่าพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน
และนั่งโดยไม่กลัวเปื้อนดินโคลนทรงไม่ถือพระองค์เลย
ทิพย์ถึงมาว่าเราไปท่าแต่หัวเจ้าไปท่านายหลวงอยู่ปลื้มใจบางคนพอเห็น
วันนั้น เพราะว่าพ่อในหลวงก็เสด็จ
มาถึงพอมาถึงก็เดินมาเดินเดินเดินเดินวางเส้นหนังนั้นเราใบเห็นใบใจปล้าง
แรงดีนี่แกแกแรงเนียน
แกเล่งเนียนจริงแกเล่งกับคน แกเล่งดีเลยเล่งเนียน เล่งหยาดไม่ไม่มีไม่มีนั้นใส่ได้
เช่นเดียวกับนายหนูคงบุญการอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ที่เคยรับเสด็จพระองค์เช่นกัน
ทั้งสองคนเป็นบุคคลในภาพ
นายสนิทจันวดีอายุเจ็ดสิบปี

ใกล้ชิดหลังพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
และพื้นที่ที่ใช้สร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลา
พระองค์ทรงขับรถไปดูพื้นที่กลางน้ำ
โดยมีนายสนิทและเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนนั่งไปภายในรถด้วย
นายสนิทเล่าว่าตอนนั้นในพื้นที่เป็นถนนลูกรัง
สัญจรลำบากแต่พระองค์ทรงไม่ย่อท้อ
ระหว่างทรงงานมีมดแดงไต่ฉลองพระองค์
ด้วยความตกใจจึงรีบปัดให้
รถเด็กมันลำบากอะ มามามามา
ตึงลุงครับรกก็ป่ามาก
ก็ลงมาถึงก็เราเหยียบ
เรียบยามเรียบมาปักตุด
ก็มันแดงมันอยู่ในมันแดงเขาคือ
เป็นรังกลมกลมกลม แต่เกยางมันทำบุญ
พอขึ้นเลยเคลื่อนติดเคลื่อนดิน
มันขึ้นหนวดแดงตั้งเสื้อผ้า

นี่ถึงคอมันก็ออกวัด
ก่อนหน้านี้ทั้งสามคนมีโอกาสได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแล้วสองครั้ง
แต่ครั้งนี้ได้ใกล้ชิดพระองค์มากที่สุด
พื้นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จ
จะต้องทรงพระดำเนินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร

บางแห่งไม่มีถนนเข้าไปถึงก็มิได้ทรงย่อท้อ
แม้อากาศจะหนาวเหน็บหรือร้อนอบอ้าว
ก็ไม่ทรงถือเป็นอุปสรรคกีดขวางการเสด็จ
ไปให้ถึงตัวราศดรที่ทรงห่วงใย
เฝ้ารอการเสด็จพระราชดำเนินของพระองค์